เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเพราะว่าชายหนุ่มคนนี้เนี่ยนะคะปรากฏว่าง้อแฟนสาวไม่สำเร็จค่ะ
เหตุการณ์นี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนสภควนขนุนจังหวัดพัทลุงก็ไปตรวจสอบ
หน้าบ้านเลขที่ หกสิบสาม หมู่ แปด ตำบลตโนดด้วน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง
หลังได้รับแจ้งว่ามีเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงขู่เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
นางอุไรอายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของบ้านเล่าว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นอดีตแฟนของนางสาวเอ็มลูกสาวของเธอนี่แหละ
เพราะว่าหลังจากเลิกรากับลูกสาวไปได้ประมาณสี่เดือน
อดีตแฟนคนนี้ชอบโทรมาข่มขู่ ทั้งคุณแม่แล้วก็ลูกสาวเลยนะคะ
ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะก่อเหตุครั้งนี้ด้วยความโมโหและพยายามจะข่มขู่ฝ่ายหญิงอะค่ะ
อุไรบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะชอบใช้กำลังทำร้ายร่างกายบ่อยครั้ง
ทำให้ลูกสาวเธอทนไม่ไหวแล้วก็หนีกลับมาอยู่กับครอบครัว
แต่ก็ยังคงถูกอดีตแฟนเนี่ยคอยตามโทรข่มขู่ตามรังความตลอดเวลา
จนกระทั่งเกิดเหตุเนี่ยถือว่าหนักหนาสาหัสที่สุดนะคะ
เบื้องต้นทางตำรวจก็จะเรียกตัวอดีตแฟนของลูกเจ้าของบ้านมาสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยใช่ไหมเป็นผู้ก่อเหตุไหมมีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์นี้หรือไม่
แล้วก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ